พี่ว่ามันมันไม่ยากง่ายมันอยู่ที่ตัวเราไง

มันอยู่ที่ตัวเราต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบเยอะๆ
แล้วก็ต้องความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็โดยเฉพาะการที่ story อะ
คือนั่นแหละ การการใช้งานได้เป็นประโยชน์คือเรื่องเรื่องแบบนี้มากกว่า
ทีมงานในองค์กรจริงๆที่อยู่สังกัดประมาณก็มาสิบกว่าคน
ถ้าเป็นงานสืบมันมีหลายประเภท ถ้าประเภทงานสืบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เมื่อก่อนมันก็จะเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ อัพเลย
ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าพอพูดปุ๊บเนี่ยผู้ชายเขาบอกปฏิเสธไม่มี
บางคนอาจจะปฏิเสธไปเลยว่าไม่ได้ไปตรงนี้
อันที่สองยอมรับไปจริง จริงฉันไปกินข้าวไปจริงฉันไปกินข้าวไปกับเพื่อน
ไม่ได้ไปคนเดียวนะไปหลายคนแต่ว่าวันนั้นแบบบางทีมันก็เดินกระจายกัน
ไม่มีค่ะมันไม่มี ก็
ถ้าเป็นหลักฐานเชิงชู้สาวมันจะมีหลักฐานคือหนึ่ง
ถ้าเป็นมันจะมีกรณีที่ว่าอาจจะไปโรงแรมด้วยกันสองต่อสองเข้าห้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าเข้าโรงแรมเข้าเข้าโรงแรมแล้วเนี่ยไปสองคนเนี่ยมันคงไม่ไปสวดมนต์มั้ง
แล้วก็ข้อต่อมาก็เป็นไปในที่สาธารณะไปเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะ
เหมือนว่าไปแสดงตัวแบบเปิดเผยเลยเนี่ยแบบ

อันนี้มันคงไม่ใช่เพื่อนธรรมดา
แหละนะอันนี้ก็คงแน่นอนเรื่องชู้สาวแน่นอน
มีถึงขนาดภาพที่มีความมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเนี่ย
อันนี้ก็มีแต่นี่มันเป็นเหตุของการหย่านะ
สมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมาจ้าง ผู้ชายไปมีเมียน้อย เยอะแล้ว
หลังๆมันเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ใช่เพราะผู้หญิงจ้างนะ
ผู้ชายมาจ้างตามเมียก็มีเออผู้ชายจ้างตามเมีย
นอกจากนี้ผู้ชายจ้างตามเมียไม่พอยังไปตามกิ๊กตัวเองด้วย
เมื่อสมัยก่อนเนี่ย การทำงานของนักสืบเนี่ยมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย
นักสืบเนี่ยต้องเก่งในการสะกดรอย ขับรถเก่งแล้วก็ต้องเดินเก่ง
สายตาต้องดี อันนั้นทำไงก็ได้ไม่ให้เป้าหมายมันพลาดสายตา
สมัยก่อนเมื่อจับได้ปุ๊บทะเลาะกันไป
เคสพี่เคยเจอมานะรถเบนซ์นี่แหละผัวเอารถเบนซ์ไปรับเมียน้อยเข้าโรงแรม
ไปเจอกันโรงแรมจะๆเลย ไปเคาะห้องเรียก
ไม่ออกมาไม่ออกใช่ไหมไม่ออกฉันทุบรถแน่
ก็ทุบรถจนแบบระบายระบายเนี่ยระบายความแค้นในใจว่าทุบรถสามีจนพังยับเยินไปหมดเลย
ทุบเสร็จสะใจก็กลับบ้านไปก็เลิกลากันไป ก็จบกันด้วยดี
ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความรุนแรงต้องหุยมาฆ่ากันตาย
ต้องมาอะไรสาดน้ำกรดอะไรหมกศพเหมือนสมัยนี้ไม่มีนะ
ยุคกลางนี้เทคโนโลยีเรื่องของการสื่อสารยังไม่ค่อยมีเหมือนกัน
จะใช้ตัวหนึ่งเราจะให้ลูกค้ายืมทีนึงก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนเลย

โอ้โห ตอนนี้สมัยนี้แบบจะถามว่าง่ายก็ง่าย ยากก็ยากนะ
เพราะว่าคนมันรู้หมดอะมันรู้เยอะ
คนที่ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไปสร้างโลกหลายๆใบ
ไปสร้างโลกใบนู้นใบนี้ได้หลายคนครบซ้อนแบบเนี้ยมันก็รู้วิธีการดี

เขาจะนั่งทีมันจะก้มหาอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพี่ถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าตามยากไหมยากกว่าเดิมไหม
ตามยากแต่มันก็ไม่พ้น นักสืบ
เพราะนักสืบเนี่ยมันมีการผสมประสบการณ์มานานตั้งแต่แรกๆยุคแรกๆ

เอาเคสแรกก่อนอยากรู้
อยากรู้นี่คือว่า สามีก็อยากจะยอมรับแหละ
เมียจับได้แล้วนี่ฉันก็เลิก
แล้วก็มาจ้างมาจ้างนักสืบเพราะว่าหนึ่งไอ้ที่สามีบอกว่าเลิก
อีคนเนี้ยมันเลิกจริงหรือยัง
อันต่อมาอันที่สองอันนี้คืออยากเลิก
คือพอจับได้ปุ๊บเนี่ยตัวเองก็อยากจะเลิกกับผู้ชายละ
จากว่าเอ้ยถ้าจะไปมีใหม่ก็ไปเถอะแต่อยากเลิกกับฉัน

แต่ผู้ชายก็กักไงไม่ได้หรอกอย่าคนนี้ก็ทางสังคมทางหน้าตาฉันชื่อเสียงฉันสร้าง
ฉันก็ยังแบบคบซ้อนอยู่อะไรประมาณเนี้ย

รู้มันพฤติกรรมแปลกๆไปเนี่ยแล้ว เขามีหรือไม่มีแล้วทำไมกลับบ้านดึกเนี่ยสามีบอกว่า
ทำงานทุกวันเลยทำงานหนักทำโอทีโน่นนี่นั่นอะมันจริงหรือเปล่า
คือสามีบอกว่าไม่มีนักสืบสืบก็บอกว่าไม่มี
แต่เมียก็บอกว่ามันต้องมีสิ

ไม่คือถามผู้ว่าจ้างกำหนดวันที่เราทำงานแน่นอน แต่ว่า job เนี่ยไม่แน่นอน
มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของลูกค้าบางคนจ้างวันเดียว เป็นเดือนก็มี เป็นปีก็มีแล้วแต่
จริงๆแล้วทั่วประเทศอะทุกจังหวัด อันนี้พี่รับงานพี่ไม่ใช่ทำงานในเฉพาะในประเทศอย่างเดียวนะ พี่รับงานต่างประเทศด้วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเป็นเคสต่างชาตินะเคสแรกเนี่ยคือหมายถึงว่า อาจจะผู้หญิงจากต่างประเทศเนี่ยจ้างสามีเข้ามาเมืองไทยมาหากิ๊กคนไทย
สองก็คืออคนไทยเนี่ยนักธุรกิจเนี่ยพากิ๊กไปเที่ยวต่างประเทศนะสามไปสืบต่างประเทศเลย โดยที่เป้าหมายเป็นคนต่างชาติหมดเลยก็มี
มีอยู่เคสนี้ของมาเลเซียเนี่ยคือแบบเขาเขามีงานเลี้ยงอย่างผู้ชายคนนี้พี่ก็พอได้ข้อมูลมาว่า มันจะไปงานเลี้ยง
แล้วก็มีพากิ๊กผู้หญิงไปด้วย เราก็บอกเอ้ยแบบเอาไงดีอะเราจะเข้างานได้ไง เราก็ไปต้องมี story
มันต้องมันต้องแบบเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลามันต้องนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือแบบไปไอ้เจ้าที่มันก็เข้าไปในงาน เข้าไปปุ๊บก็คือจะไปนั่งทำเงื้อเงื้อเนี่ยมันก็ผิดปกติเราก็ต้องเนียน

ทำอะไรที่ไหนยังไงเหรอจะไปไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย
พอก็คุยเลยในเมื่อเขาชอบเราแล้วเราก็ต้องคุยต่อไปให้มันจบ
สักพักบอกลูกน้องว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องตามแล้วแหละ
กูรู้หมดแล้วว่ามันเล่าให้กูฟังหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือก็มีแต่บางเคสก็หวาดระแวงนะ
พี่ไปนั่งกินข้าวบางทีแบบว่าเขาก็มองเรา
คงคิดว่าเราตามอะจริงๆก็มาตามนั่นแหละ
แต่ว่าเราไม่พอเป้าหมายไปปุ๊บเราจะลุกทำไมล่ะ
ทีมงานฉันก็มีนี่มันก็นั่งอยู่โต๊ะอื่นถูกไหม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นตัวหลอกล่อแค่ตัวหลอกล่อเฉยๆ
คือจุดสนใจว่า เอ้ย เราอยู่นี่ มันไม่ได้มาตามฉันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็
ถึงว่ามันยากไหมมันไม่ยากไม่ยากกว่าเดิม